สำหรับสลากโอละเวง สามสิบ ล้านบาทนะครับ
ก็มีความคืบหน้าในเรื่องของการเข้าแจ้งความแล้วกัน
เพราะเมื่อวานทนายความแล้วก็อดีตตำรวจเข้าไปร้องทุกข์ต่อ

ตรคือไม่ได้ร้องเรื่องถึงมือแหละนะฮะ
แต่ว่าก็มีตำรวจออกมารับนะครับ
เลขาธิการมูลิธิทีมงานทนายความประชาชน

ที่ก่อนหน้านี้โอ้โหก็พาทั้งสื่อไปดูพื้นที่การซื้อขาย
ไปดูบ้านพักของนายตำรวจเนี่ยนะครับ
เมื่อวานนี้เข้ายื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

และให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนคดีหวย๓๐ล้าน
โดยมีพันธ์ตำรวจเอกยศวินหัสมนต์
รองผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสามเป็นผู้รับเรื่องนะครับ

กรณีที่นายตำรวจระดับสูงจังหวัดกาญจนบุรี
เรียกร้อยตำรวจโทจรูลไปเจรจาที่บ้านพัก

แล้วก็นายตำรวจนั้นบอกว่าเออถ้าจะรับก็รับไปเถอะนะฮะ
ว่าไม่ใช่ลอตเตอรี่ของตนเองเก็บได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เรื่องนี้ทางทนายบอกว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือเปล่า
อยากให้ทางพบตรได้ตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบ
เนื่องจากตำรวจนายดังกล่าวยังไม่ได้ตรวจสอบหลักฐานกับทางทนาย
ประกอบกับการที่พนักงานสอบสวน
อายัดเงินที่ถูกรางวัลของร้อยตำรวจโทจรูล

เอาสลากไปขึ้นรางวัลแล้ว สามสิบ ล้าน
เอาเงินมาใช้แล้วบางส่วน สิบล้าน สิบล้าน

ทนายบอกว่าถูกต้องไหมในการอายัด
เพราะว่าตำรวจยังไม่ได้สรุปคดีเลย

ที่บันทึกภาพนายตำรวจระดับสูง

โดยเฉพาะที่ว่าตกลงแล้ว
เรียกให้มาสอบที่บ้านนายตำรวจ
เรียกร้อยตำรวจโทจรูลมาสอบที่บ้าน
หรือไปสอบที่บ้านของร้อยตำรวจโทจรูล
หรือว่าเรียกมาโรงพักกันแน่
เขาบอกว่ามันเป็นการพูดไม่ตรงกันในรายการต่าง
แต่ว่าที่ในรายการของช่องเรานะ
บอกว่าไปที่บ้านของนายตำรวจ

เออก็มันมีข้อมูลออกมาหลายข้อมูลเนี่ยนะฮะ
นายสิทธาเขาเลยบอกว่าการไปออกรายการแต่ละครั้งเนี่ย

เขาก็จะเอาข้อนี้มาเป็นหลักฐานยืนยันนะครับ

บอกว่านายตำรวจระดับสูงเรียกไปไกลเกลี่ย
เพื่อให้ยอมความจะได้ไม่ต้องติดคุก
เพราะหากไม่ยอมรับจะถูกดำเนินคดีตอนแก่ไง

คุณจรูนเขาเปิดเผยในรายการของคุณจอมขวัญเหมือนกัน
เป็นลักษณะการกดดันพูดคุยแบบกดดัน
บอกว่าถูกกดดันไม่งั้นตอนแก่จะติดคุกนะ

อยากให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ความเป็นธรรม

เขายืนยันแบบนี้ในราคาเจ็ดร้อยบาท

เพราะวันที่ไปซื้อไม่ได้มองหน้าแม่ค้าด้วยซ้ำ

และในวันนั้นมีแม่ค้าตั้งแผงขายอยู่หลายแผง
หลังจากซื้อเสร็จก็กลับบ้านทันทีนะครับ
ฟังเสียงร้อยตำรวจโทจรูลเขายืนยันหน่อยฮะ
แต่ว่าพูดลักษณะว่าถ้าผมไม่ยอมรับ
แล้วก็จะต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลติดคุกติดตารางตอนแก่แล้ว
ไอ้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย
ท่านไม่เชื่อผมเลย ท่านไปเชื่อฝั่งโน้นหมดเลย

ผมพูดอย่างนี้จริงพูดกับท่าน บ้างพอเราตอบกลับไปแบบนี้ครับ

เขาว่าฝั่งโน้นมันมีหลักฐานมากกว่าเรา
พอเข้ายื่นแล้วในช่วงบ่ายแก่
คือบ่ายสามโมงครึ่งที่กองปราบ

พลตำรวจตรีสุธินทรัพย์พ่วง
รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมในคดีนี้เช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็มีการสอบปากคำไว้เป็นหลักฐานที่
ตำรวจสอบสวนกลางที่บังคับการกองปราบ

สอบถามสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ
แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกมัยตรีนะคะฉิมเฉิด
ซึ่งเป็นรักษาราชการแทนผู้บังคับการกองปราบเนี่ย

ลงพื้นที่ตรวจสอบรายละเอียดคดีนี้
เพราะเห็นว่าเป็นคดีที่สลับซับซ้อน
น่าสนใจประชาชนก็ให้ความสนใจ
กองปราบจึงต้องเข้าไปตรวจสอบ
เพราะเข้าข่ายคดีที่กองปราบสามารถดำเนินคดีได้
สรุปก็คือกองปราบรับทำให้นะ

ทางด้านของร้อยตำรวจโทจรูลเนี่ย

มอบให้กับพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์

ให้ตรวจสอบเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วย
จากนั้นก็เดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติมอย่างที่บอกไปนะครับ

แล้วก็ทางตำรวจเองบอกแบบนี้
ทั้งคดีที่นางรองบุรีรำ

และทั้งคดีนี้นะครับที่ยังไม่จบไม่สิ้น

บอกว่าไม่ใช่มีแค่สองคดีนี้นะ
จริงแล้วมีประมาณ สี่ถึงห้า คดีที่มันมีลักษณะเดียวกัน
และยังอยู่ในการตรวจสอบอยู่เลย
ใช่ค่ะมีไม่ใช่มีแค่สองคดีดังนะครับ
แล้วก็ถ้ามองไปข้างหน้าก็เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วย